คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุโจกลาง
รุมตียับถามหาคู่อริไม่เจอคู่อริ
แต่ว่ากระทืบใครก็ได้แถวนั้นเหรอฮะ
คือโจกลางสองคนมาถามหาคนชื่อบอย

แล้วก็สองโจเขาเอาปืนมาขู่ด้วยนะฮะ
เหตุการณ์ที่วัยรุ่นชายสองคนเดินถือปืนเข้ามาหาชาวบ้าน
แล้วก็ลากชายที่ใส่กางเกงขายาวสีดำ
เตะออกมาถีบไม่ยั้งเลยนะครับ

ซึ่งขณะก่อเหตุวัยรุ่นทั้งสองคนได้นำปืนออกมาขู่
ทำให้อีกฝ่ายไม่กล้าต่อสู้และไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลยนะครับ
ก่อนที่เหตุการณ์ดังกล่าวนี้จะถูกนำมาเผยแพร่

พร้อมกับระบุว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาถามหาคนชื่อบอย
แต่ไม่มีใครรู้จักแต่กลับถูกทำร้ายแทน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางลงพื้นที่ครับ
เพราะว่ารับทราบว่าที่เกิดเหตุอยู่ภายในซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบ
เพื่อที่จะไปพบกับชายที่ถูกทำร้าย

ชาวบ้านนั่งจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โดยนายพงศกรหลวงทิพย์หนึ่งในชายที่ถูกทำร้ายเปิดเผยนะครับว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับอาวุธปืน
ตัวคุณพงศกรเขาก็บอกไปว่า
แต่แล้ววัยรุ่นสองคนเข้ามารุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อย
ใช้ขวดเบียร์ฟาดที่หัวเขานะฮะ
แล้วก็ที่เขาไม่ได้มีโอกาสในการป้องกันตัวเลย

ก็ไปทำร้ายนายเสกสรรกิจเจริญ

ที่เขาและเพื่อนนั้นกลับถูกทำร้าย
ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหากับวัยรุ่นสองคนนี้มาก่อนเลยนะครับ
จอดรถเสร็จแล้วก็ชักปืนนะครับแบบชักปืนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วอีกคนหลังก็ต่อยผมเลยครับ เราได้มีการปัดป้องหรือต่อสู้ไหม ไม่มีครับไม่ไม่ไม่ได้ปัดป้องเลยครับไม่ได้ทันระวังตัวเลยครับใส่อีกครับใส่ประมาณ สามสี่ ครั้งอะแล้วถึงจะเอาขวดเบียร์มาตีผมครับ เราพอจะทราบสาเหตุไหมครับว่าเขามา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เราเคยเห็นหน้าเขาไหม เคยครับ รู้จักกันแสดงว่ารู้จักกัน คน

ไม่กล้าเข้าไปช่วยนายพงศกร

แล้วก็คิดว่าโดนทำร้ายแป๊บเดียว
แต่ปรากฏว่าวัยรุ่นทั้งสองคนเนี่ย

เสกสรรก็บอกว่าบอยไม่อยู่
ชายทั้งสองคนก็เข้ามาลากตัวเขาเลยฮะ
ออกไปรุมทำร้ายเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับนายบอยนั้นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
และเคยมานั่งดื่มสังสรรค์กันที่หอพัก
ซึ่งนายบอยไม่เคยมาเล่าถึงปัญหาให้ฟัง
เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า
ฟังเสียงของนายเสกสรรเขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็เดินเดินเข้าไปหาผมเพราะผมยืนยืนอยู่ข้างในใต้ใต้เพลิง เดินเข้าไปหาแล้วก็เรียก
ผมออกมา ระหว่างจังหวะที่เดินออกมาเขาเดิน
สวนเข้าไปเอาปืนตบหน้าผม แล้วก็กระชากคอเสื้อมา มามา
มากระทืบกลางถนนเนี่ย ตอนนั้นเขาพูดอะไรไหมคะ เขาก็ถามหาคนชื่อชื่อบอยครับ แล้วเราบอกว่าไงครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มา
วันแล้วไม่เห็นมาหลายวันแล้ว แล้วเราคิดว่าปืนที่เขาเอามานี่เป็นปืนจริงหรือเปล่า ปืนจริงครับ
เพื่อให้ตำรวจนำตัวชายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
นี่แหละครับหลังจากเกิดเหตุคนที่ถูกทำร้ายทั้งสองคน
คือคุณพงศกรแล้วก็คุณเสกสรรก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนหนองแขม
เพื่อให้ตำรวจนำตัวชายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างเรียกตัวผู้เสียหายทั้งสองคน
ให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แล้วก็อยู่ระหว่างรอใบรับรองแพทย์
เพื่อยืนยันอาการบาดเจ็บของผู้ถูกทำร้ายทั้งสองคนนี้ดูสิ